ท่านผู้ชมครับมีเรื่องที่จะมาเตือนกันไว้นะฮะ
โดยเฉพาะน้องหนูไปเห็นของอะไรที่มันไม่ใช่ของเราแน่เนี่ย
ไม่ได้มั่นใจว่าเออเราเล่นกันอยู่เป็นของใช้อะไรของพวกเราเนี่ย
ไปเจอมาอย่าไปเก็บสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วมาเล่นนะ
ที่นครปฐมเนี่ยมีเด็กนักเรียนสามคนเนี่ยอยู่ป๑ปสองอะนะผู้ชายสองผู้หญิง
เนี่ยฮะตอนนี้ อาการแพทย์ก็ช่วยเหลือจนพ้นขีดอันตรายแล้ว

เล่นขายของทำกับข้าวกัน
ผู้ชายสองคนอายุแปดขวบนะครับ
อีกคนนึงเป็นเด็กหญิงอายุหกขวบนะ
ก็ไปเจอไอ้ลูกกลมมีเทปกาวสีดำพันอยู่

ไปเอากระทะเก่าอะไรมาพวกนี้มาเล่นกันอยู่

ในบ้านแจงงามหมู่สี่ตะบนห้วยพระอำเภอดอนตูมนครปฐม
ทีนี้เด็กคนนึงเนี่ย ไปเก็บไอ้เนี้ยมาเนี่ยไอ้ลูกกลมๆมีเทปกาวสีดำๆพันอยู่เนี่ย

เลยไปโยนใส่กระทะ ไปตี ตี เออ แล้วก็เอาไม้ตีตี ทุบๆจะตีไข่
มันระเบิดตู้ม โอ้โหสามคนเนี่ยตอนแรกเนี่ยที่เจ้าหน้าที่ไปถึง โอ้โห
อาการหนักสาหัสหมดนะฮะเด็กชายคนหนึ่งที่อายุแปดขวบเนี่ยนะ
บาดเจ็บสาหัสถึงขั้นข้อมือขวาขาดนะ แพทย์ต้องตัดทิ้งเนี่ยครับ อืม
ดูสิ เอาน้องดูไว้เลยนะ เล่นกันอยู่เนี่ยจะที่ไหนกันแล้ว
ต้องระวังจริง นี่อายุแปดขวบต้องกลายเป็นคนข้อมือขวาขาดไปเลยนะ
ต้องตัดทิ้งนะครับแขนกับขาก็มีรอยไหม้
น้องผู้ชายอีกคนนึงอายุแปดขวบเท่ากันเขาอยู่โรงเรียนเดียวกันสามคนนะ
ขวบอยู่ป๒คนนี้ก็บาดเจ็บนะ
บาดแผลเนี่ยมีที่ดวงตาทั้งสองข้างแพทย์ยังต้องใช้ผ้าขาวปิดตาไว้
เนื่องจากตาอักเสบบวมช้ำที่หลังมือข้างขวาแล้วก็ข้างซ้าย
มีบาดแผลถูกสะเก็ดระเบิด
เด็กผู้หญิงอายุหกขวบอันนี้เป็นน้องเล็กอยู่ป๑
มีบาดแผลที่บริเวณแขนขวานิ้วเท้ามีรอยไหม้
สะเก็ดระเบิดเนี่ยไหม้ไปถึงขนตากับผมเนี่ยถูกไฟไหม้
ดูตรงแขนสิเป็นสะเก็ดแบบ
แต่ทั้งหมดตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับ
น้องทั้งสามคนเล่าให้ฟังครับบอกว่าเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกัน
ก็ชักชวนกันไปเล่นขายของที่ป่าย่าหลังบ้านของน้องคนหนึ่ง
เก็บเศษไม้เก็บก้อนหิน เอากระทะไฟฟ้าเก่าที่อยู่แถวที่เกิดเหตุเนี่ย
สมมุติเป็นอุปกรณ์ทำครัว เล่นทำครัวขายข้าวขายของกัน
จากนั้นน้องคนหนึ่งที่เจ็บข้อมือขวาขาดต้องตัดทิ้งเนี่ย
ก็ไปเจอไอ้ก้อนกลมเท่าไข่ไก่พันด้วยเทปกาวสีดำ
มันทิ้งอยู่ใต้ต้นมะขาม ก็เลยเอามาโยนใส่กระทะ
แล้วก็ใช้ไม้ตีหลายครั้งเหมือนกับจะเป็นไข่ไก่
มันก็ระเบิดขึ้นตู้มเด็กทั้งสามคนก็ได้รับบาดเจ็บอย่างที่บอก
ชาวบ้านได้ยินเสียงรีบวิ่งมาดูแล้วก็ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
พอหยิบแล้วทำไงต่อ เพื่อนบอกปิดเครื่องตอนนั้นเพื่อนหยิบระเบิดแล้ว
เพื่อนก็ทอดไอ้นั่น ทอด นะทอดปลาติ๋วอันหนึ่งเสร็จแล้ว
แล้วแล้วหนูก็หยิบมาแล้วไอ้วกพึ่งแล้วก็มาเพี้ยงนะ อุ้มเลยบ้านเนี่ยบ้าน
เป็นไงแล้วมัน
ระเบิดดังตู้มเนี่ยแล้วหนูทำไงกัน?
มองไม่เห็นอะไรเลย เหรอ

วิ่งหนีไหม วิ่งไม่ไหว
ไหนลอง ก็เดินไม่ได้

แต่เราเราเราไม่คิดว่ามันเป็นระเบิดใช่ไหม

ลูกลูกเดียว ลูกเดียว

นะพี่เผือก แม่ เห็นแล้วคิดถึง
ลูกชายตัวเองวัยเท่ากันเลยเนี่ย ปิดเทอมก็วิ่งเล่นกับเพื่อนเนี่ย
ไม่รู้จะไปเก็บอะไรบ้างพ่อของน้องคนหนึ่งนะครับ
ที่บาดเจ็บบอกว่าสอบถามลูกชายแล้วทราบว่าระเบิดมีลักษณะเป็นลูกกลม
เท่าไข่ไก่ เชื่อว่าคงเป็นระเบิดที่กลุ่มวัยรุ่นแถว
นั้นทำขึ้นมา โชคดีที่มันไม่หนักหนาสาหัสถึงขั้นเป็นระเบิดลูกเกลี้ยง
ไม่เช่นนั้นอาจอันตรายกันถึงชีวิตก็ฝากถึงผู้ปกครองทุกคนว่าลูกหลานไปเล่นที่ไหนเนี่ย
ให้ช่วยกันสอดส่องอย่าให้คลาดสายตาเพราะอาจเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นได้ตลอดเวลา
แตะอย่าไปเลยเอาเช่นลูกลูกลูกบอลลูกประทัดก็อย่า
ตมตรีคำรณบุญเลิศผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม
เปิดเผยว่าทางสพดอนตูมเจ้าของท้องที่เนี่ย
ได้รายงานเรื่องที่เกิดขึ้นให้ทราบแล้วก็แจ้งมาแล้วว่า
ระเบิดที่เจอเนี่ยลักษณะเป็นประทัดยักษ์นะฮะ
ซึ่งตกอยู่ในที่เกิดเหตุที่ห่อหุ้มด้วยพลาสติก
ดินปืนจากประทัดยักษ์มายัดใส่พลาสติก
ที่เป็นก้อนรูปไข่ แล้วพันด้วยเทปกาวสีดำ
เพื่อทำเป็นระเบิดปิงปอง คงจะเอาไปก่อเหตุ
เอาไปใช้อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละทำกันขึ้นมาเองนะครับ
แต่ทีนี้คงจะกลัวตำรวจนะ
ไม่รู้ว่าจะไปตรวจเจอหรือว่าจะรู้ว่าจะต้องไปไหน

แล้วเด็กไปเจออยู่ที่ใต้ต้นมะขาม ค่ะ
เดี๋ยวจะเร่งสืบสวนสอบสวน

อืม น่าเป็นห่วงเด็กเนอะ